คุณสมเกียจช่วยเล่าให้ฟังหน่อยเออตรงตรงไหนมัน จริงตรงไหนไม่จริง

ดูจากข่าวแล้วเวอร์เวอร์ไปนิดนึงนะ

บอกผมเปิดอู่มาแปดปีเนี่ยคืออาชีพผมทำงานโรงงานนะครับผม
อาชีพทำงานเป็นวิศวกรโรงงาน
ซึ่งผมเองเนี่ยก็คือก็เหมือนว่าชอบในด้านช่างอะเนาะ
อืม นะฮะ ครับผมและทีนี้ผมเองเนี่ยทำเฉพาะวันหยุดนะครับ
คุณคุณคุณสมเกียจ อยู่ที่นอกเหนือจากเวลางานปกติครับผม
อันนี้รถไปไปรับงานมาหรือว่าทำของรถของตัวเอง

ครับผมก็ก่อนหน้านั้นผมทำมอไซค์เนอะก็จะมีพวกตัดเกียร์อะไรอย่างเงี้ยเชื่อมอย่างเงี้ยครับในบ้านตัวเองเงี้ย
ทำเป็นมอไซค์อย่างเงี้ยครับผมก็มีอยู่หลายคัน
มอเตอร์ไซค์ตัวเองหมดเลยเหรอฮะ

ครับผมก็จะเป็นพวกมอเตอร์ไซค์สองจังหวะเนี่ยเล็กๆนะฮะโนวาเดตอะไรพวกเนี้ยครับ อืมคร อืม
ผมมันก็ราคามันไม่แพงไงฮะ เดี๋ยวเดี๋ยว

เดี๋ยวนะคุณสมเกียจเดี๋ยวผมค่อยเคลียร์ทีละทีละประเด็นนะ
หนึ่งเดี๋ยวผมขอคุยกับคุณสมเกียจหน่อย
หนึ่งก็คือรถต่างเนี่ยที่คุณสมเกียจเอามาทำเนี่ยจะเป็นท่อเป็นอะไรก็แล้ว
แต่เนี่ยคุณสมเกียจบอกว่านี่คือรถของตัวเองทั้งหมดใช่ไหม

ไม่ได้ว่ารับงานรับเป็นอู่ซ่อมรถคนเอารถมาให้ทำมาแต่งนู่นนี่นั่นไม่ใช่
ไม่ใช่ครับผมผมเองทำงานหลักเป็นพนักงานโรงงานครับ
ผมไม่ได้ผมไม่ได้เปิดอู่ที่ว่าจะรับทำอาชีพนี้หาเลี้ยงครอบครัวครับผม
จักรยานยนต์หกเจ็ดคันอะไรก็แล้วแต่ก็ของตัวเองหมด
อ่าครับผมก็ใช่ครับตอนนี้ก็จอดอยู่ในบ้านอีกสามคันสี่คัน

ทีนี้เอาละ มันก็ราคาไม่สูงอะนะพี่

ใช่ไหมจะซื้อกี่คันก็เป็นสิทธิ์ของคุณสมเกียจอยู่แล้ว
แต่ ไอ้เรื่องเสียงดังเนี่ยเคาะโป๊กโป๊กโป๊กโป๊กโป๊กเขาบอกมีเสียงเจียหินพ่นสีกลิ่นก็ออกมา
อะไรต่างนานาเนี่ยพวกนี้เนี่ยเออมันยังไงกันเรื่องเสียง
เรื่องนั้นก็คือผมเองก็ยอมรับนะครับว่ามันมีเสียงมีเสียงดัง
เพราะว่าผมทำนอกตรงตรงลานหน้าบ้านพอดีนะครับ
แล้วทีนี้เนี่ยเขาก็ ดังนะแล้วหลังจากนั้นมาจากที่เห็นในคลิปที่เสียงมันดัง
คือผมทำตรงทางลานหน้าบ้านนั่นแหละครับที่จอดรถหน้าบ้านนั่นแหละ
แล้วหลังจากนั้นมาผมก็สร้างห้องขึ้นมาห้องเป็นห้องเชื่อมงานเลย
ก็คือบุผนังสองชั้นครับผมอืมแล้วที่เขาอ่ามาแจ้งนะฮะว่าเสียงมันดัง
ก็สร้างห้องขึ้นมาเพื่อที่จะทำ อันนี้อันนี้อยู่ในห้องอันนี้อยู่ในห้องหรือยังคุณคุณสมเกียรติอยู่ในห้องหรือยัง ยัง
ครับอันนี้อันนี้ไม่ได้อยู่ในห้องครับผมอันนี้คือนานแล้วนานแล้วอันนี้เป็นก่อนที่เขาจะมาแจ้งว่ามันเสียงมันดัง
ผมก็เลยสร้างห้องสร้างห้องกันกั้นไม่ให้เสียงมันออกไปแล้วผมก็ไปทำข้างในห้อง
ถ้าเข้าไปดูในบ้านผมมันก็จะมีห้องเล็กอยู่นะครับมุมหนึ่งมันก็จะมีห้องเล็กนะ
นั่นแหละมุมนั้นแหละที่ผมเอาไว้สามารถทำเชื่อมงานเคาะงานอะไรเงี้ยครับ
คือแล้ว ก็คือหลังจากนั้นก็สร้างห้องมาก็มาในนั้นครับผมก็ไม่มีปัญหาอะไร ไอ้ไอ้ก่อนหน้านี้เนี่ยฮะ
ก่อนหน้านี้เนี่ยคุณสมเกียจคุณสมเกียจไม่ไม่รู้ตัวเลยเหรอว่าเราเสียงดังมันเคาะแล้วโป๊กโป๊กโป๊กโป๊กอะไรขนาดไหน

คือเราเองก็มองว่ามันมันดังแต่ว่าเราไม่ได้ทำในยามวิการแล้วทีนี้เราเองก็สร้างห้องให้แล้ว
เขาก็บอกว่าโอเคมันมีห้องมีอะไรมันก็ไม่มีปัญหาแล้วก็จบกันไปแล้วนะครับอืม
หน้านั้นแล้วที่มีมันที่มีประเด็นวันนั้นก็คือผมทำรถอ่ารถเก๋ง
อันนี้อันนี้ในในคลิปนี้คือคืออะไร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

อ่านี่แหละฮะไอไอไอคลิปนี้เนี่ยแหละครับที่มัน เป็นประเด็นวันนั้น ครับ ผม ซึ่ง ที่ทำนั้น ก็เป็นเพราะตัวเองทั้งนั้น ครับผม แล้วผมเองก็ไม่ได้ทำทุกวัน อ่าฮะ ครับ อืมเพื่อนเพื่อนบ้าน เขาเลยเดินมา โวยวาย อืมนี่อย่างนี้นะ อ่าเพราะเพราะฉะนั้นนะณ ปัจจุบันณขณะนี้เนี่ยคุณสมเกียรติยืนยันว่า สร้างห้องที่บ้านมาแล้ว บุบุอย่างดีด้วย ครับผม ครับผมใช่ ผนังสองชั้นบุด้วยรังไข่ และยังซึ่งก็ยังทำยังซ่อมรถตัวเองอยู่เหมือนเดิมใช่ไหมไอ้เคาะอะไรต่
ต่างนานาแต่ว่าไปอยู่ในห้อง ก็อยู่ในห้องครับผมใช่ เสียงดังออกมาอะไรอีกไหม อ่าอาจจะมีเล็กน้อย ไม่ดังเหมือนในในคลิปอะฮะ ครับผมมันไม่มีมันเพราะมันอยู่ในห้องแล้วไงครับ อืม อ่าละ
ล่าสุดได้คุยกับบรรดาเพื่อนบ้านของเราเนี่ย
ล่าสุดได้คุยกันเมื่อไหร่ฮะ
ไม่คุยกันนานแล้วครับ
แล้วยังไงเนี่ยอยู่ดีเขาไปโพสต์อะไรขึ้นมาไป
เป็นของเป็นข่าวขึ้นมาเราเราจะหาทางออกกันยังไงดี
ผมเองก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจู่ก็เอาไปโพสต์ไปอะไรอย่างเงี้ยผมเองก็
ผมก็งงเหมือนกันผมก็เพิ่งมาเห็นข่าวเออโพสต์แล้วเหรอเอออะไรอย่างนี้แหละ

ทำไงดีเราเลิกไหมเราจะหยุดเลยหยุดซ่อมรถได้ไหมหรือว่ายังไงดีฮะ ก็เอ่
สำหรับตอนนี้ก็คือผมเองก็ไม่ทำที่บ้านแล้วไงครับผมก็คือ
ถ้ามันเป็นประเด็นแล้วมันมีปัญหาขึ้นมาอย่างนี้
ผมเองก็เลี่ยงโดยการไม่ไม่ทำแล้วที่บ้าน
ก็แค่ถ้าจะทำพวกนี้ก็ไปหาสถานที่ที่มันเป็นช็อปเป็นอะไร
ไปจ้างเขาทำอะไรอย่างนี้ดีกว่าครับผม
หยุดไปนานหรือยังฮะที่ไม่ทำที่บ้านแล้ว
ที่ไม่ทำที่บ้านแล้วมันผมเอ่อเลิกเล่นมอไซค์มาประมาณหกเจ็ดเดือนแล้วนะ
ไม่ได้ทำเนี่ยอืมครับผมและ
และณขณะนี้ก็ไม่ทำแล้วใช่ไหมฮะเงียบสงบแล้วที่บ้านคุณสมเกียรติคือว่าอย่างนั้นเถอะ
ก็ตอนนี้ก็ไม่ได้ทำแล้วครับผมก็คือมันมันเพื่อที่จะตัดตัดหลายอย่างนะ
ทั้งการทะเลาะเบาะแว้งทั้งอะไรต่าง

ครับแต่จะมีบ้างนะบางทีบางครั้งถ้าจะต้อง ดี ไอ วาย มีเจาะมีอะไรอย่างเงี้ยฮะ

เพราะว่าที่ผ่านมาผมเองก็ไม่ได้ดังตลอดแล้วผมไม่ได้เปิดอู่ด้วยนะ
น้อย แต่ได้ข่าวบอกว่าเปิดอู่อย่างเงี้ยมันมันก็ไม่ถูก
น้อยใจเพื่อนบ้านไหมเนี่ยโอ้โหอยู่ดีแบบเนี่ยเรากลายเป็นข่าวดังเลยเนี่ยอย่างเงี้ยเนี่ย
ก็มีอยู่แล้วครับความรู้สึกมันก็มีอยู่นะครับผม.
แต่ก็มันก็อย่างว่าแหละคือคนมันทำไปแล้วทำไงได้ครับ
ก็ยังต้องคือบ้านนี้ยังไงก็คงต้องอยู่ต่อไปเพราะว่าเราซื้อใช่ไหมฮะ
อ่าใช่ครับผมก็อยู่ต่อไปก็อยู่ก็หลังจากนี้ไปก็อยู่ครับ
ก็อยู่แบบปกติผมเองก็จะไม่ได้ทำกิจกรรมอะไรพวกนี้ในบ้านแค่นั้นเอง
แล้วถ้าถ้าเจอกันเจอเจอกันยังไงเนี่ยบางยังพูดคุยกันอยู่ได้ไหมฮะเนี่ย
ผมก็ไม่ไม่คุยอยู่แล้วครับก็ต่างคนต่างอยู่
ไม่กล้าคุยกันเลยเหรอเผื่อเจอกัน เปิดประตูบ้านมาเจอกัน
สัมพันธ์ปกติก็ไม่เคยปฏิสัมพันธ์เราเปิดประตูบ้านแล้วเจอกันแค่นั้นแหละครับผมก็ ต่างคนต่างอยู่ไปเงี้ย บางบ้านเขาบอก

คุณสมเกียจ ไม่มีนะฮะ ไม่เคยนะ
คุณสมเกียจ ได้ได้ครับ นะ ครับผมไอ้แค่หัวข้อข่าวก็เวอร์แล้วผมก็เข้าใจว่าไอ้คนให้ข่าวก็

คุณสมเกียจคุณสมเกียจ ครับ ผมข้อข่าวก็ไม่ตรง
เอาละผมว่าบางที มันอาจจะเป็นความอ่าไม่เข้าใจไม่ตรงกันอะไรต่างๆนะนะครับผม
ก็แล้วแต่คุณสมเกียจอยากคุยกับเพื่อนบ้านบ้างไหมครับ
ไม่อยากนะอยู่กับ ผมนี่ อยู่กับผมนี่สองหลังไม่รู้จะคุยอะไรครับผม
ผมก็อยู่ผมก็ไม่ผมก็ผมก็อยู่ของผมไปแล้วต่างคนต่างอยู่ไปแค่นั้นเองถึงเวลา
เข้าบ้านทุกหัวนอน ออกบ้านมาก็ทำงานตัวใครตัวมัน
เพราะฉะนั้นคุณสมเกียจ ยืนยันกับเราณขณะนี้ตรงนี้นะฮะว่าครับผม
ไม่มีเสียงดังแล้วถ้าจะทำคือไปทำที่อื่น
อันนี้ที่คุณสมเกียจยืนยันกับผมนะที่คุยด้วยกันนะ
อ่าใช่ครับผมแต่ผมเองก็ยังบอกนะครับว่าอาจจะมีบ้างนะครับอาจจะมี
มีบ้างอย่างเช่นอะไรฮะมีบ้างอย่างอย่างเช่นอะไรมีบ้าง
ไหนเล่าให้ฟังหน่อย มีตัดมีเคลียร์ในห้องแต่ว่ามันมันจะไม่ถี่
มันจะไม่ถี่เหมือนที่ผ่านมาเพราะผมเองไม่ได้ทำมอไซค์แล้ว
แล้วตอนนี้ก็เหลือแค่รถยนต์ก็แต่งเล่นแค่นั้นเอง
ตอนไหนจะแต่งเล่นตอนไหนจะจะไปเจียไปตัดตอนไหนบ้างอะ
จะบอกเขาก่อนได้ไหม โอ้ช่วงวันหยุดช่วงวันหยุดเขาก็หยุดพักผ่อนกันนะสิ นี่แหละครับ
เป็นช่วงกลางวันนะครับ พ่นสี
ได้ทำ ครับ พ่นสีด้วยไหมนี่นี่รวมถึงเรื่องพ่นสีด้วยไหม พ่นสีผมก็พ่นในห้องนะ สีที่ใช้ผมก็สีใช้สีสเปรย์ ก่อนหน้านั้นที่มันฟุ้งอ่าที่มันฟุ้งออกมาก็คือว่ามันพ่นข้างนอกไงครับ อ่าแล้วยังไงหมายถึง
ยังไงนะที่ได้กลิ่นกันคือเขา ตอนนั้นพ่นสีอะไรนะ
พ่นอ่าผมพ่นสีสเปรย์เป็นสีสเปรย์กระป๋องอะครับมันไม่ได้กระจายไปที่ไหนไกลไงผม
พ่นครับผมพ่นผมก็พ่นในห้องนั่นแหละครับ อืมอ่าทีนี้
คุณสมเกียจจากนี้ไปเนี่ยที่ยืนยันของคุณสมเกียจบอกว่าวันหยุดอาจจะมีบ้าง
ใช่ไหม
แล้วก่อนก่อนจะก่อนจะทำไปเรื่อย
แล้วก่อนจะทำแต่ละครั้งเราไปบอกเพื่อนบ้านหน่อยได้ไหมบอกอ่า
วันนี้ผมจะขอทำสักหน่อยนะครับอาจจะรบกวนหน่อย
ใครมีอะไรยังไงอยากวันนี้อยากไม่ให้ผมทำไหมอย่างนี้จะคุยกันลักษณะอย่างนี้หน่อยได้ไหม
อืมถ้าจะให้บอกเหรอผมก็ปกติผมก็ไม่คุยอยู่แล้วอะ
ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมเปิดปากกับภาคภูมินะครับ
แล้วก็อย่าลืมนะครับ เรามาเปิดปากเปิดความจริงกันทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับ